คุณแพทย์บอกว่าขอขอเวลาในการเลี้ยงดูมารดาเลี้ยงดู อ๋อ
คนมีแม่หมด คุณก็มีแม่
ก็บัดซบนะบัดซบเลยเนี่ยอย่าเอาความน่าสงสาร
เราไม่มีเวลาสงสารแล้วเรามีเวลาที่คนไทยจะต้องช่วยกันจับเยอะเลย
คุณรู้ไหมเนี่ย ของกองที่ฝั่งนู้นเนี่ย รอออกทั้งนั้น
เราเนี่ยนอนไม่ได้หลับได้นอน จริงแพทย์ก็ไม่ได้จะหนีหมายหรือว่าไม่เห็นความสำคัญ
แต่ว่าต้องให้เราเตรียมตัวด้วยซึ่งระยะเวลาของหมายเนี่ยเร็วมาก
ก็คือถ้านับตามวันจริงๆก็สามวัน ซึ่งมันก็เร็วสำหรับเราในการเตรียมตัวทุกอย่าง
แล้วก็หลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยทำไมไม่มาตามหมาย
คือถ้าแพทย์ไปตามหมายจริงวันนี้เนี่ยแพทย์คงไม่ได้มายืนตรงนี้
ก็ไม่ได้มาสัมภาษณ์ตรงนี้แน่นอนคงจะไปอยู่อีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ย
สภาพจิตใจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ อ๋อตอนเนี้ยค่ะรอ
เสร็จจากตรงนี้แพทย์จะกลับไปเลี้ยงลูกแล้วค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง